ไปดูเรื่องราวที่เป็นเรื่องสิริมงคลกันหน่อยแล้วกัน

เฮ้ยคุณยังจำวัดนี้ได้ไหมที่ต้องเอาแฟน
ไม่ต้องควงแขนแต่ยกแฟนไปแก้บนครับ
โอ้โห มากันเป็นขบวนเลย
แล้วพร้อมใจกันใส่ชุดไทยสวยงามมาแบบนี้

รอบวิหารสีทองอายุกว่าสามร้อยปีที่วัดโพธาราม
หรือว่าวัดจราเข้สามพันอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี

โดยคนดวงดีคนนี้ก็คือคุณนิธิสานะครับ
อาจคงหารอายุสามสิบปี

ขายันอยู่ที่ตำบลจราเข้สามพันธ

มีการเปิดตลาดชุมชนริมน้ำบ้านจราเข้สามพัน
เธอเองเนี่ยนะก็ตั้งใจขายของนั่นแหละ

ขอให้ขายดิบขายดีมีโชคมีลาบ

แล้วก็นำเลขติ้วเซียมซีนั่นแหละไปเสี่ยงดวง
ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
และเลขท้ายสามตัว

เขาบอกว่าเป็นหลักแสนอยู่เหมือนกันนะ
เออก็เลยนำแฟนมา

เอามาแก้บนแล้วก็จ้างคณะกลองยาว
แล้วก็ชักชวนเพื่อนแม่ค้าด้วยกัน

ชาวบ้านให้ความนับถือหลวงปู่เปี้ยน

แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็พัฒนาวัดโพธาราม
จนเป็นที่น่าเลื่อมใสสัทธาแก่สาธุชน
ก็คือหลวงปู่เปี้ยนเป็นพระนักพัฒนาอีกด้วย
ก็ทำให้แต่ละวันมีชาวบ้านมากราบไห้ขอพรกันตลอดนั่นแหละ
โดยเฉพาะในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
ที่ตลาดชุมชนริมน้ำภายในวัดเนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นไป
คือไปกราบไหว้ขอพรกันแล้วไปไหว้พระกันแล้วทำบุญกันด้วย
คุณไปเดินเที่ยวเนี่ยตลาดตรงนี้คือจะมีแต่ของอร่อยที่เป็นของพื้นถิ่น
ใช่แล้วผมยืนยันคอนเฟิร์มเรื่องของคุณภาพ